คุณผู้ชมคะหลายคนคิดว่าเกียรติยศสูงสุดของคนที่เป็นนักกีฬาก็คือการได้เหรียญรางวัล
แต่สำหรับขาวผ่องสิทธิชูชัยนักชกเหรียญเงินโอลิมปิกนะคะ
เขาบอกว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการที่ได้รับเหรียญรางวัลจะเป็นอะไรนั้นติดตามจากรายงานค่ะ
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก ที่มีลายพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสมือนของล้ำค่าและเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของนักมวยทีมชาติ
ขาวผ่องสิทธิชูชัยเคยได้รับมา
หลังทำเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน
มีลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน พระพระปรมาภิไธยนะครับของท่านเนี่ย
ถือว่ามันเป็น วาสนามหาศาลกับวงตระกูลผมแล้วครับ
ทวีอำพรมหาเจ้าของฉายาในทางมวยว่าขาวผ่องสิทธิชูชัย
เล่าว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาเป็นนักมวยคนที่สองที่ไปคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกเกม
ต่อจากพยาวภูณธรัฐที่ได้เหรียญทองแดงมาในปี สองพันห้า
ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีธรรมเนียมปฏิบัติเรื่องการนำเหรียญรางวัลขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
จึงไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเฉกเช่นนักกีฬาในรุ่นหลัง
ล่วงเลยเวลามานานถึงยี่สิบสี่ปี

ที่วิจารณ์พลฤทธิ์เป็นนักชกไทยคนที่สองต่อจากสมรักคำสิง
สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ
และได้รับพระราชานุญาตให้เข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
และถวายเหรียญรางวัลที่วังไกลกังวลจังหวัดประจวบคิริคัน
จึงมีโอกาสได้ติดตามคณะเข้าไป
และได้ชื่นชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ก็ได้พาผมได้พาพยาวพุนธ

ที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าในหลวง
ไปเข้าเฝ้าในหลวงที่พระราชวังไกลกังวลที่หัวหิน
ก็เป็นครั้งแรกในชีวิต
แล้วก็เป็นครั้งที่เกิดความปลาบปลื้มในในใจนะครับ
ซึ่งการได้เข้าเฝ้าในหลวงครั้งนั้นก็ถือว่า ใกล้ชิดที่สุด
ได้เห็น พระองค์ท่าน ในรัศมี สองสาม เมตร
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น วาสนาของครอบครัว
วาสนาของวงตระกูลเป็นอย่างยิ่ง
ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ตรัสอะไรก็ตาม
แต่สัมผัสได้ว่าท่านเนี่ย รักกีฬาท่านชอบกีฬา
ขาวผ่องเล่าว่าคำสอนที่จดจำขึ้นใจ
และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันจนถึงวันนี้
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
คือเรื่องการทำบัญชีครัวเรือน
ซึ่งเป็นหนึ่งในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่พระองค์เคยพระราชทานไว้ในปีพศ สองพันห้าร้อย
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต
รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน
เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน

สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม
แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม
และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
ซึ่งบัญชีครัวเรือนเนี่ยผมน้อมปฏิบัติตามอยู่นะครับ

ซึ่งพระองค์ท่านก็บอกว่าให้จดบัญชีครัวเรือน
ในส่วนไหนที่จำเป็นส่วนไหนที่ไม่จำเป็น
และส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ย ตัดออกได้ไหม
ซึ่งอันเนี้ยผมก็มานั่งนั่งจด
ก่อนที่จะชีวิตถึงปัจจุบัน

มันก็เป็นสิ่งที่ประทับใจของของนักมวย

ทุกวันนี้ขาวผ่องในวัย ห้าสิบหก ปี
ยังคงมีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับสังเวียนผ้าใบ

ในการผลักดันชมรมลูกหลานนายขนมต้ม
พัฒนานักมวยไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หลังการเป็นนักชกอาชีพแล้ว
เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ

พัฒนาคุณภาพชีวิตประสบกรณิกร